ไปต่อได้ไหมไปต่ออีกที่หนึ่งครับเป็นการซื้อกล้วยด่างรู้จักกล้วยด่างไหม

ขอโทษนะ คนเขาซื้อต้นละหกแสนบาท เฮ้ย

คนรักกล้วยด่างและกล้วยด่าง
ต้นที่ว่านี้นะฮะมีชื่อด้วยต้นแรกแม่ตุ๊กแกมิดไนท์ต้นแรกนะฮะ
ต้นที่สองแม่ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า
แค่สองต้นชื่อก็ดังอยู่แล้วฮะ
และประมูลคือไม่ได้ประมูลมาซื้อเลยต้นละหกแสนบาท
ต้นจ่ายเงินเรียบร้อยยกไม้ยกมือชูนิ้วว่ากูดว่ะ
ล้านสองฮะจ่ายเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวยขนาดไม่ใช่คนชอบทางนี้นะแต่ไอ้ต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ไม่ใช่ต้นนี้ต้นอีกต้นหนึ่งอะ

เนี่ยเนี่ย เท่าไหร่นะเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ วางไว้ตรงนั้นเหมือนเดิม เนี่ยเออ หกแสน หกแสนหกแสนจ้ะ
ให้มันโตไปเถอะนะฮะอันนี้คือคนรักคนชอบ
แล้วตอนนี้เป็นพวกต้นไม้ด่างทั้งหลายเนี่ย

ใช่คนชอบเนี่ยเท่าไหร่เขาก็ทุ่มซื้อนะ